มีแน่นอนไม่ใช่แค่ของกินกิจกรรมคนเจ๋ง
คนดีเราก็มีมาบอกกันซึ่ง
แรงบันดาลใจของคนเจ๋งที่ทำให้เราสามคน

พวกเราอย่าได้ยอม คุณเห็นไหม
ต้องออกลีลาตามไปนะนี่นี่คนนี้ใช่ไหมคนนี้ใช่ไหม
คุณผู้ชมอายุแปดสิบปีแล้วนะคะเรียกว่าไม่ธรรมดา
อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขจริงไม่ว่าจะนั่งไม่ว่าจะยืน
คุณยายก็รำอ้าวดู นี่ตอนหลับด้วยหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวคุณยายไม่ได้หลับคุณยายนั่งพัก
เห็นไหมลีลาลวดลายไม่แพ้กับสาวเลยนะคะ
เป็นชาวบ้านป่าเก้าตำบลผักตบอำเภอหนองหานอุดรธานีค่ะ
เข้ามาร่วมงานบุญกันก็คือบุญซำฮะ
ภาษาอีสานบ้านดิฉันเนี่ยซ้ำหะ แปลว่าอะไรคะ?
มันมาจากคำว่าชำระภาษาไทยชำระคือล้าง
เป็นงานความเป็นสิริมงคลบ้านถูกต้องนะคะเขาก็จะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
บูชาพญาแถนเพื่อให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล
น้องใบตองกับผมก็ยังไม่หยุดนะ
ยังค่ะยังเต้นแข่งกับคุณยายไปเรื่อย
คุณยายคนนี้คือยายเสาอายุแปดสิบปีแล้ว
อย่างที่บอกไปนะอายุไม่ใช่ปัญหาอุปสรรคอะไร
เป็นเพียงแค่ตัวเลขไม่ว่าจะนั่งจะยืนจะเดิน
คุณยายก็มาร่วมกิจกรรมงานบุญแบบนี้ค่ะ
แล้วเขาก็จะแต่งตัวสวยงามแบบนี้ตามประเพณี
วันหลังเอาชุดมาให้ด้วยนะคะ
มาร่วมทำบุญกันนะคะในงานบุญเสาหลักบ้าน
บูชาขอฝนรำร่วมกับลูกหลาน
ซึ่งประเพณีนี้นะคะเขาก็ทำเพื่อความให้

ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บปราศจากพูดผีปีศาจ
ชาวบ้านเขาก็จะนำข้าวปลาอาหารไปถวายพระตอนเช้าที่สารกลางหมู่บ้าน
ทุกคนที่ไปร่วมงานก็จะนำนี่ค่ะ
กระทงสามเหลี่ยมพร้อมด้วยก้อนหินใส่ถุงพลาสติก
น้ำสะอาดใส่ขวดนำไปร่วมกันทำเป็นน้ำมนต์นะคะ
แล้วก็ถือดอกไม้ทูบเทียนไปด้วยไม่ใช่แค่ไปรำกันอย่างเดียว
ทำพิธีเสร็จเรียบร้อยค่ะก็จะนำก้อนหินนี่นะคะ
ที่ผ่านการปลุกเสกแล้วไปวางที่บ้าน
ป้องกันผีสางไม่ให้เข้ามากล้ำกลายค่ะ
ส่วนกระทงสามเหลี่ยมนี้นะคะก็จะไปวางไว้ที่ทุ่งนา
เพื่อเป็นการเลี้ยงดูผีนาบรรพบุรุษ
ให้คอยดูแลปกปักรักษาผืนนาให้อุดมสมบูรณ์
ให้ได้ข้าวผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ซึ่งพิธีบุญสัมหะเนี่ยค่ะก็จะทำกันทุกปีก่อนที่จะมีฤดูการทำนา
เออเป็นการเบิกโรคเบิกโรค

คุณผู้ชมลุกด้วยดีไหม น่าจะดีนะ คุณผู้ชมก็คงลุกขึ้นมาแล้วแหละตอนนี้ก็คงทนไม่ไหวแล้วล่ะ